ภาคใต้ สิบสี่ จังหวัด ปภเขาประกาศเตือนนะคะว่าให้รับมือ
ระวังรับมือกับเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก
รวมถึงดินโครนถล่มด้วยเนี่ยนะคะนายชยพลทิติศักดิ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
หรือว่าปพบอกว่าจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่างทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกตกหนาแน่น
แล้วก็ฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะคะโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากลมกระโชกแรง
ก็เลยเน้นย้ำค่ะ เน้นย้ำไปที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทุกจังหวัด
ให้เตรียมความพร้อมรับมือ มุ่งเน้นการให้ข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชน
โดยเฉพาะแนวทางการบริหารจัดการน้ำของทางภาครัฐ รวมถึงให้ประชาชนนั้นติดตามข่าวสาร
พยากรอากาศและการแจ้งเตือนภัยจากหน่วยงานภาครัฐอย่างต่อเนื่องด้วยเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ยังสั่งระดมกำลังเจ้าหน้าที่ทรัพยากร แล้วก็เครื่องจักรกลด้านสาธารณ
แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที ที่สำคัญต้องเชื่อมโยงระบบสื่อสารหลัก
ระบบสื่อสารรองให้สามารถใช้การได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
การปฏิบัติงานป้องกันและแก้ไขสถานการณ์เป็นไปอย่างรวดเร็ว
แล้วก็คุณผู้ชมประชาชนท่านใดนะคะต้องการความช่วยเหลือ
และได้รับความเดือดร้อนก็สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้
สายด่วนนิรภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทรไปที่ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ค่ะ